เข้าไม่ได้ถอยชนมันซะเลย

คนแบบนี้ก็มีด้วยนะคุณผู้ชมในสังคมเรา

และถ้าไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
เราจะได้รู้จักคนแบบนี้ไหมล่ะ ค่ะ

อยาก อยากรู้จักเขาว่า

บอกว่าเกิดขึ้นที่ลานจอดรถของคอนโดมิเนียมย่านปฐุมธานี
พฤติกรรมเขาเป็นแบบไหนอยากจะเข้าจอดเนี่ย

ถอยมาก่อนและซองมันอยู่ด้านในสุดมุมซ้ายสุดเลย
เออมันมีคนจอดขวางอยู่เนอะ
มีอยู่เขาก็เข็นคันแรกมามาแตะคันข้างหน้า
แล้วก็พยายามที่จะใช้ทักษะถอยซิกแซคเข้าไป
แต่ตอนที่ถอยไปชนรถคันที่อยู่ข้างหลังก่อนนะ

และหลังจากนั้นก็ยังไม่พ้นก็เลยลงมาเข็นคันที่อยู่ด้านซ้ายมาอีก
ถอยเข้าไปถอยได้แล้วเกือบแล้ว
เกือบละเกือบละอีกนิดนึงไม่ได้
ต้องเอาหน้ามาดันรถคันที่ขวางอยู่สีดำ ให้มันพอวงที่ตัวเองจะเลี้ยวเข้าไป ก็ ยังไม่ได้อีกลงมาลงมาเข็นรถคันสีขาวให้ตัวเองมีวงมากขึ้นอืม ค่ะ อืม
เพื่อที่จะให้รถของตัวเองเข้าไปในซอง
เห็นสีขาวเนี่ยมันก็ไปชนกับคันสีดำ

ขออนุญาตแนะนำนะคุณพี่ขายรถเถอะค่ะเดินเอาเถอะค่ะ
ถ้าเกิดว่าต้องไปเบียดเบียนชาวบ้านเขาแบบนี้เนี่ยนะคะ
เขารู้หรือไม่ว่าที่นี่มีกล้องวงจรปิด
ถ้าเขารู้เนี่ยไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วนะ

ใช่เขารู้หรือไม่ว่าพลังโซเชียลมันมีพลัง

คุณไม่รู้เหรอว่าโซเชียลมันน่ากลัวมากนะ
และคือพฤติกรรมของเขาทั้งเข็นรถของคนอื่นไปชน
และเอารถของตัวเองไปชนรถคนอื่นด้วย
ผมว่าเจ้าของรถสี่คันนี้เห็นแล้วแบบ

ถ้าเป็นรถเรานะเราแบบทำไมทำแบบนี้
แล้วมันก็บุบเล็กน้อย

ฉันจอดรถของฉันอยู่ดีทำไมมันมีรอยนะ
ทีนี้มีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก

หนึ่งในสี่คันที่ถูกชนจนเสียหาย

รถจอดซ้อนคันโปรดระวัง

นิติก็ไปล็อกล้อรถคันนี้

พี่แกตัดที่ล็อกล้อเอง
ตัดที่ล็อกล้อเองแล้วก็ยังบอกนิติ
นิติทำเกินกว่าเหตุทำกับผมแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยไม่เกินกว่าเหตุใช่ไหม

นิติก็เลยบอกให้ไปเจรจากับคันที่ชนก่อน
เขาก็บอกว่าถ้าอยากเจรจา
ไปแจ้งความกับตำรวจเอาเอง
เจ้าของคลิปซึ่งเป็นหนึ่งในสี่รถคันที่เสียหาย

งั้นเจอกันหน้าหลักฐานมีนะคะ
ผู้สื่อข่าวติดต่อพูดคุยกับนายอนุชิตทาคำผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นเจ้าของรถยนต์คันสีขาวในคลิป
ซึ่งอยู่หน้าซองที่เขาจะจอด
เขาบอกเขาเห็นรถเขามันโดนเฉียวมันโดนชน

จอดซ้อนคันอยู่ทั้งสองฝั่ง
มันเป็นเรื่องปกติของคนที่อยู่ที่นี่
เพราะอาคารจอดรถมีไม่เพียงพอกับรถ
นิติก็เลยอนุญาตให้จอดซ้อนคันได้ที่ชั้นล่างสุดเท่านั้น
ทุกคันเสียค่าจอดรถเดือนละสามร้อยบาท
เสียเท่ากันทำไมทำแบบนี้
เขาบอกเขาเห็นรอยที่รถ
เขาก็เลยไปขอคลิปจากกล้องวงจรปิด

ได้หลักฐานเอาไปแจ้งความ บาดตาบาดใจมากเลยอะ เมื่อวานนี้หลังจากที่คลิปเนี่ยเอาไปแจ้งความเอาไปเป็นหลักฐานให้ตำรวจแล้วนะคะ ได้รับการติดต่อ
รถตัวฉกาจคนนี้เรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายให้นะ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการนัดให้ประกันภัยรถยนต์ที่เสียหายทั้งสี่คนทั้งสี่คัน มาเจรจาพร้อมกัน ค่ะ อืม อืม อ่า แหมพอ เห็นหลักฐานเห็นคลิปเหมือนจะอ่อนๆลงบ้างอ่า หลักฐาน มัดตัวขนาดนี้ คือด้วยความสังคมคอนโดเราเข้าใจเพราะที่จอดมันจะไม่พอมัน ต้องจอดขวางจอดอะไรอยู่แล้วแต่ว่าก็อย่าไปเข็นให้มันชนกันแล้วกัน อืม อ่อนลงอ่า ลง บ้างอ่อน ลง บ้าง นัก ถอยนักถอย ค่ะ อืมใช่ค่ะ

เห็นใจคนอื่นเขาด้วย เวลาเราเข็นเราระวังมากเลยนะ